ดินทางตามหาร้านเส้นกันไปแล้วสองร้านในสามช่วงที่ผ่านมาเผลอแป๊บเดียวค่ะก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการกันแล้วอย่างที่บอกกันไว้ว่าคุณน็อตนักเล่าเส้นสุดหล่อของเราจะพาไปตามหาเมนูเส้นที่คาเฟ่สุดฮิตของเมืองตราดพร้อมชิมเมนูเส้นรสชาติ
ร้อนจัดจ้านจัดเต็มหั่นแหน่กลืนน้ำลายกันรัวๆแล้วใช่ไหมล่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็ตามคุณน็อตไปกันที่ร้านสุดท้ายกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับ คุณชมพูนะครับผม สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นอิตาลีค่ะจะเป็นภาษาอิตาลี
อิตาลีเลยถ้าออกออกเสียงให้ถูกต้องต้องออกเสียงว่า
ชื่อนี้ทำไมต้องเอาภาษาอิตาลีมาตั้งเป็นชื่อร้าน คือจริงๆแล้วชื่อเป็นภาษาอังกฤษทั่วไปเนี่ยมันก็มีเยอะนะคะ
เราก็อยากมีความแตกต่างแล้วโดยส่วนตัวของพี่เนี่ย
ชอบทานกาแฟ ใช่ คนตราดเลยค่ะ อ๋อเป็นคนชอบทานกาแฟ เป็นคนตราดเลยไหม

อ๋อเรียนกรุงเทพใช่ค่ะแล้วก็กลับมาอยู่ตราด

ก็ทำงานอยู่บริษัทที่ชลบุรีอยู่ เจ็ด ปี
แล้วกลับมาอยู่ตลาดได้สิบปีนี้แล้วค่ะ
ปีแล้ว ร้าน เปิดมากี่ ปีแล้วเนี่ยใช่ หลังจาก เรียนจบ
ร้านเปิดมา หก ปีนี้แล้วค่ะ หก

เขาชอบทานกาแฟแบบร้อนแรงแบบเราไหม?

เพราะว่าเราจะสร้างความแตกต่างในเรื่องของรสชาติ

อ๋อเราจะรู้อยู่แล้วว่าคนตราดชอบกาแฟรสชาติแบบไหน

ด้วย อาหารที่เสิร์ฟเป็นอาหารประเภทไหนครับ มีอาหารด้วย จะ match สไตล์เป็นอาหารอิตาเลียน mix กับรสชาติของคนไทย เป็นฟิวชั่นเหรอ
ตากก็ชอบทานรสจัดเราก็จะเอาความชอบของคนตราดตรงนี้มาผสม

เอาล่ะรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องมาทั้งทีนะ

สปาเกตตี้ขี้เมาทะเลค่ะ

แล้วก็รวมกับอาหารทะเลซึ่งเป็นอาหารขึ้นชื่อของจังหวัดตราดด้วย

เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีวิธีการทำอย่างไรและมีส่วนผสมอะไรบ้าง

พี่ชมพูเชิญมากครับใช่ค่ะ

มาดูกันในเรื่องของอันดับแรกเลย

แล้วก็พริกเอ่อตำพอบุบุนะคะ

แล้วก็จะเป็นเนื้อเนื้อสัตว์

กุ้งหอยแมงผู้ปลาหมึกกั้ง
แล้วก็มีพริกชี้ฟ้านี่พริกไทยดำ

น้ำมันหอยน้ำปลาแล้วก็น้ำตาลทรายที่ปรุงรสนะคะ แล้วก็อันนี้กระชาย นี่
น้ำสต๊อกนะฮะ โหระพาแล้วก็เส้นสปาเกตตี้ เส้นสปาเกตตี้
เราใช้ของอิตาเลียนแท้ ลวกประมาณ เจ็ดถึงแปด นาที ก็จะ al dente นะอะเดี๋ยว ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ไปคุยไปจ้ะเริ่มต้นทำยังไงจ๊ะขั้นตอน
เปิดไฟก่อนค่ะเอาน้ำมันใส่ก่อน
ค่ะไฟปานกลางนะคะ

อย่างอาหารทะเลเรามีวิธีการคัดเลือกไงครับ
กุ้งเนี่ยพี่จะได้จากชาวประมงโดยตรงค่ะ

เพราะเขาทำอาชีพนี้พอเขาได้เรือขึ้นมา
เขาแบบพี่ชมพูวันนี้มีกุ้งกิโลกิโล
บอกเอามาส่งได้เลยเพราะเป็นไซส์ที่พี่ใช้

ใหญ่ปกตินิดนึงอะค่ะแต่ไม่ใหญ่มากนะคะ
เราก็จะได้กุ้งทะเลสดสดอันนี้ก็คือจากตลาดสดทั้งหมดเลย
ก็เป็นของเจ้าประจำที่เขาจะคัดสรรของสดไว้ให้เราอะค่ะ

กั้งก็เอาตัวที่ติดไข่ก็จะอร่อยนะ

จะได้มีไข่มีความมันมันนิดนึงนะ

อาชีพหลักของคนแถวนี้ก็ทำประมงกันอยู่แล้ว

เอากระเทียมเจียวไปเจียวซะหน่อยให้หอมนะฮะ

ถ้าเกิดขนาดนี้ยังเผ็ดน้อยนะคะสำหรับคนตราด

เอากุ้งนะฮะใส่กุ้งไป ใส่กุ้งสดก่อน
ทางร้านให้กุ้งถึงสี่ตัวด้วยกันเป็นสดสดมาจากทะเลเลย
อาหารทางร้านนี่พี่ชมพูทำเองหมดเลยไหม
ก็ถ้าลูกค้าเข้าเยอะๆนะคะ
พี่ก็จะไปช่วยน้องๆในครัวแม่ครัวข้างในด้วยอะค่ะ
แต่เป็นเมนูที่เราคิดขึ้นมาเองว่าจะต้องมีแบบนี้แบบนี้ในร้าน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

ปรุงรสนี่คือจะต้องเข้มข้น นี่คือคนตราดจันทร์ระยอง อืม คือต้องรสจัดจัดแหละใช่ไหมของทะเลเราก็ใกล้สุกกันหมดแล้วเนอะ ใส่อะไรต่อจ๊ะปรุงรสด้วยน้ำปลา ปรุงรสด้วยน้ำตาล แล้ว ก็ใส่สุดท้ายน้ำมันหอยนะฮะ ใช่ค่ะ แล้วก็ปรุงรสนะคะ ใช่ค่ะ ใส่เลย ก็ได้ค่ะ เพราะว่าเราจะใส่ผักแล้วค่ะ เดี๋ยวใส่น้ำสต๊อกก่อน น้ำสต๊อก

กับสปาเกตตี้ผัดขี้เมานะครับของทางร้านนะครับ
ซึ่งอุดมไปด้วยอาหารทะเลเต็มไปหมดเลย
อันนี้ให้แบบเยอะมากนะเพราะว่าเราใกล้ทะเลนะ

หอมเครื่อง ทุกอย่างสมุนไพรเราใส่ลงไปรวมถึง

มีหวานนิดนิดแล้วก็เผ็ดหน่อยหน่อยตามสไตล์คนตราดแต่ไม่หวานจนเกินไป ค่ะ
ซึ่งเป็นรสชาติที่คนตราดจะชอบแบบนี้ น่าจะถูกปากคนตราดแน่นอน
รวมถึงคนที่มาจากต่างเมืองด้วย พูดถึงร้านเขาหน่อย
เปิดมาหกปีแล้วค่ะก็ยังเห็นลูกค้าเดินเข้าเดินออกเรื่อยเรื่อย
ทั้งที่ไม่ได้อยู่ในตัวเมืองเลยนะอยู่แยกออกมาหน่อยถูกไหมฮะแต่ก็ยังมีลูกค้าผ่านไปผ่านมาก็ยังแวะอยู่เรื่อยๆ
เรามีวิธีการทำการตลาดอย่างไรทำให้คนเนี่ยยอมที่จะขับรถออกจากนอกเมืองมาทานร้านเรา
คือจริงๆร้านของของชมพูเนี่ยจะเป็นศูนย์กลางในการที่จะไปศาลากลางจังหวัด
ที่เป็นลูกค้าที่นี่ก็คือหน่วยงานราชการ
ครับผมค่ะพอติดต่อราชการเสร็จก็มาทานอาหารเสร็จแล้วก็ต่อด้วยกาแฟ
แล้วก็เดินทางต่อ เพื่อไปดูแลตามที่ต่างๆของตราด ถูกต้อง ใช่
คือร้านตั้งอยู่จุดกึ่งกลางที่คนจะต้องผ่านอยู่แล้วเป็นถนนสายหลัก
เราก็ทำให้เขารู้ว่ามีร้านเราอยู่ตรงนี้โดยวิธีการอย่างไร
ที่สำคัญก็คือว่าถ้าลูกค้าจะติดกับกลับมาร้านเราซ้ำ
เหมือนแบบมาบ้านมาบ้านเพื่อนบ้านอะไรอย่างนี้ค่ะ

เริ่มต้นจากทำการตลาดออนไลน์ก่อนให้คนรู้จักก่อนว่าร้านอยู่ตรงไหน

พอคนมาปุ๊บเราก็ใช้ความการบริการของตัวเราเนี่ย

แน่นอนว่าถ้าใครมาตราดจะเดินทางไปเที่ยวทะเลก็ต้องผ่านเส้นนี้เหมือนกัน

แล้วก็ก็จะเป็นท่าเทียบเรือไปเกาะกูดคือแหลมศอกเลี้ยวซ้ายก่อนที่จะไปแหลมงอบ

ก็จะมีสเต็กนะคะสเต็กของเราก็อร่อยค่ะ

มีสเต็กแล้วก็มีอาหารเพื่อสุขภาพพวกสลัด

ก็มีแล้วก็มีของหวานพวกโทสขนมปังปิ้งอะไรอย่างเงี้ยก็มีไอศครีม

จะเดินทางท่องเที่ยวก็มาแวะเติมพลังกันสักนิดหนึ่ง

ร้านก็คือหลักๆเลยตั้งหลักจากโรงเรียนสารพัดช่างจังหวัดตราดนะคะ
แล้วก็ข้ามสะพานสูงคลองบางพระมา
แล้วก็เส้นนี้เป็นเส้นหลักที่ไปอำเภอเมืองตราดอยู่แล้ว

ก็ต้องผ่านแหละเปิดปิดกี่โมงครับ
เปิดบริการแปดโมงเช้าถึงสองทุ่มค่ะ

สามารถที่จะมาใช้บริการได้ตลอดนะมีวันหยุดไหม

ทุกวันไม่มีวันหยุดมาตราดก่อนจะไปเที่ยวแวะมาเติมพลังกันสักนิดหนึ่งนะครับ

เรียกว่าการเดินทางตามหาร้านเส้นในจังหวัดตราดวันนี้คงถูกใจเหล่าคนรักก๋วยเตี๋ยวและ seafood lover กันสุดๆ
เพราะงานปูก็มีงานกั้งก็มาหรือจะทะเลรวมก็มาครบเลยทีเดียวค่ะ
เอาเป็นว่าถ้ามีโอกาสมาเที่ยวเมือง
ราดเมื่อไหร่ก็ลองแวะไปทานทั้งสามร้านที่เล่าเส้นเป็นเรื่องนำมาฝากกันในวันนี้ดูนะคะ
รับรองฟินเวอร์
ส่วนสัปดาห์หน้าถึงเวลากลับสู่เมืองฟ้าอมรกรุงเทพมหานครกันอีกครั้ง
ติดตามชมได้วันเสาร์ สิบเอ็ด โมงทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง

ช่องรบด้วยปลอดภัย

โปรดติดตามตอนต่อไป